ไปที่เรื่องของประเพณีโบราณกันหน่อยดีกว่าทางภาคอีสานกาลสินครับ
บรรยากาศของชาวบ้านที่เดินทางกันมาเพื่อรวมตัวกันทำบุญเลี้ยงผีปู่ตาตามประเพณีที่สิบสองคลองสิบสี่ครับ
ก็เคยจะได้ยินกันอยู่แล้วแหละกับประเพณีแบบนี้ของชาวอีสานเขานะครับ
ตรงนี้ก็คือบริเวณดอนปู่ตาหรือปู่หอเหนือณบ้านตูม
หมู่สี่และหมู่สิบเก้าเขารวมกันมา
ที่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสินฮะ
ชาวบ้านเดินทางมาประกอบพิธีบวงสวง
ปู่หอเหนือและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำปี
ตามประเพณีที่สิบสองครองสิบสี่
อยู่แถวรังสิตเหรอใช่
ไม่ใช่คลอง ไม่ใช่คลองรังสิต
เออไม่ใช่คลองรังสิตคลองสิบสี่เป็นชื่อเขา
เป็นประเพณี โอ้ยประเพณีสิบหกก็ออกองคลักษ์
ไม่ได้ไกลขนาดนั้นเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมา
ในช่วงที่เขาลงมือทำนานและทำการเกษตรครับ

ทั้งหมดทั้งมวลนี่คืออาชีพหลักของชุมชน
และเขามีความเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ
ที่จะคอยช่วยดนบันดาลให้ผลประกอบการดีไง

โดยพิธีนะครับจะเป็นการประกอบพิธีแบบง่าย
แบบโบราณซึ่งชาวบ้านนำทางมะพร้าวก้านกล้วยใบตอง

เลขที่บ้านบ้านเรือนโฉนดที่ดินเลขทะเบียนรถอะไรต่าง
โฉนดที่ไร่ที่นาหรือสถานที่บ่อเลี้ยงกุ้งกล้ามกราม

ช่วงนี้ก็เป็นการกราบไหว้แล้วก็ขออธิษฐานจิต
ขอพรเพื่อความเป็นสุริมงคลนั่นเองนะครับ
แล้วที่สำคัญการทำการเกษตรต้องการน้ำถูกไหม

ชาวบ้านทุกคนมาในจุดประสงค์เดียวก็คือขอบนบานต่อพญาแถน
ช่วยดนบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ชาวบ้านเขาต้องการฮะ
แน่นอนฮะความเชื่อก็ว่ากันไปจะตกต้องตามฤดูการหรือไม่
อันนี้เราก็ไม่รู้ต้องคอยดูคอยเช็คกับทางพยากรอากาศกันด้วย
รวมไปถึงสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้และช่วยได้และยั่งยืน
โดยงานภาครัฐฮะการประปงการประปาอะไรอย่างนี้
ก็ต้องมาคอยดูคอยดูแลชาวบ้านในพื้นที่
เขาจะได้ทำการเกษตรอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ
ปิ้งย่างมาอุ่นกินกัน
นี่คือความชื่นมื้นความอบอุ่นของพิธีกรรมในลักษณะแบบนี้

คือการทำพิธีแต่ละที่แตกต่างไม่เหมือนกัน
นั่นคือเรื่องของการมาบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นกุศโลบอยสำคัญนะฮะก็คือการได้มารวมตัวกัน
รับประทานอาหารร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกันมันคือการสร้างความรักสมัครสมานสามัคคีในชุมชนฮะ
มีแจ่วไหม จิ้มไก่ คุณนี่กะไม่กินเลยอย่างเดียวเลยเหรอ เอามาทำไม
หลังจากจบงานเป็นสิริมงคลไงของไหว้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ คุณชอบแจ่วเหรอ ผม
ชอบเป็นแบบว่า น้ำจิ้มซีฟู้ด ยังไง
ถ้าเป็นไก่ย่างแบบเป็นยิ่งเป็นไก่บ้านนะ